ก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ในวันนี้ไทยรัฐทีวีนั้นเริ่มต้นประเดิมศักราชใหม่
ด้วยการเผยมุมมองสำคัญครับ
ของ ห้า กูรูผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน
ในวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ท่านแรกก่อนนะครับ

เป็นผู้คร่ำวอร์ดในแวดวงของรัฐศาสตร์

เป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมา

รวมไปถึงภัยคุกคามที่เขย่าขวัญสั่นประสาท
คนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้หลายคนมองต่อไปนะครับว่า

ผลกระทบจากภัยคุกคามจากการก่อการร้ายจะเป็นอย่างไร

หรือจะลดความรุนแรงลง
เราไปติดตามจากอาจารย์สุรชาติพร้อมกันครับ
คือผมคิดว่าสัญญาณจากเหตุระเบิดที่ปารีส
ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกาของปีที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างบ่งบอกว่า
แนวโน้มของการก่อการร้ายในปีหน้า
อาจจะเป็นเหตุใหญ่
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเราเห็นเหตุการณ์
ว่าที่จริงเนี่ยเราเห็นเหตุที่ปารีส

กับเหตุการณ์ในบรัสเซลส์คือที่เบลเยียมเนี่ยมันส่งสัญญาณว่า
แต่เดิมที่เราคิดว่าสงครามก่อการร้าย
จะอยู่ในพื้นที่ของตะวันออกกลางแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย
วันนี้ผมคิดว่าเราเริ่มเห็นโจทย์อีกมุมหนึ่งนะครับ
โจทย์ในปลายปีของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณว่า
ยุโรปเนี่ยเริ่มเผชิญกับปัญหาสงครามก่อการร้ายนะครับในขณะเดียวกัน
ในสภาพที่เราเริ่มเห็นยุโรปเผชิญนั้นน่ะ
เราก็ยังเห็นปัญหาในส่วนอื่นๆของโลก
ว่าที่จริงอีกส่วนหนึ่งเราก็เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐ
ว่าที่จริงเราก็อาจจะเห็นเหตุการณ์ในออสเตรเลียในอะไรหลายอย่าง
วันนี้ถ้าคิดอย่างนี้ผมคิดว่าสัญญาณในช่วงปลายปี
บอกเราชัดเจนว่าก่อการร้ายเนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่ด้านความมั่นคง
แล้วจะเป็นโจทย์ที่ในปี สองพันสิบหก เนี่ยเราอาจจะเผชิญแล้วต้องคิดมากขึ้น
ผมคิดว่าวันนี้ถ้าดูตัวเลขของอาสาสมัครชาวมุสลิม
ที่ไปจากหลายประเทศแล้วเข้าไปร่วมรบในอิรัก
หรือโดยเฉพาะยิ่งในซีเรียเองก็ตามเนี่ย
ก็จะเห็นว่านอกจากคนยุโรปเนี่ยก็จะมีคนเอเชียอีกส่วนหนึ่ง
วันนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่า
สภาพของความรุนแรงที่เราเริ่มเห็นยุโรปเผชิญ
วันนี้ความรุนแรงอย่างนั้นเนี่ยจะมาสู่ภูมิภาคเอเชียของเราหรือไม่
นะครับนอกจากเอเชียในความหมายโดยภาพรวมเนี่ย

หลายคนเริ่มกังวลกับภูมิภาคของเรา นะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เราเห็นเหตุระเบิดที่ปารีสเนี่ย
ในการประชุมอาเซียน summit รอบที่ผ่านมาที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ย
เราเห็นทางเจ้าที่ตำรวจของมาเลเซียเนี่ยออกมาแถลงว่า
มีการจับกลุ่มแล้วได้จับเอกสารที่
ระบุว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยอยากก่อเหตุร้าย
และมีแนวโน้มว่าเป็นกลุ่มเนี่ยที่มีความเชื่อมโยงกับ
กลุ่มรัฐอิสลามในตะวันออกกลาง
กับในอีกด้านหนึ่งนอกจากในมาเลเซียเนี่ย
เราเห็นกลุ่มอบูซายาฟในฟิลิปปินส์ที่
วันนี้ก็ส่งสัญญาณว่าอบูซายาฟเนี่ย
อยากประกาศตัวว่าเป็นองค์กรที่สวามิภักดิ์
ต่อกลุ่มรัฐอิสลามในตะวันออกกลางไม่แตกต่างกัน
จนกระทั่งล่าสุดเราเห็นการจับกลุ่มในอินโดนีเซีย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสัญญาณพวกนี้เนี่ย

แต่อย่างน้อยเป็นสัญญาณที่เตือนเราว่า
ถ้าต้องคิดถึงในปี สองพันสิบหก เนี่ย
ผมคิดว่าโจทย์อย่างนี้เป็นโจทย์ที่เราอาจจะต้องคิดต่อ

มองเฉพาะส่วนเนี่ยจะกระทบประเทศไทยมากน้อยเพียงไร
ก็คงจะเป็นอะไรที่ต้องติดตามดูในอนาคตนะครับ
ในส่วนหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการเมืองในบ้าน
กับอีกส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการทำความเข้าใจกับ
ผู้คนในสังคมที่จะยอมรับความต่าง
ในความหมายคือต่างทางศาสนาต่างทางประวัติศาสตร์
ต่างทางชาติพันธุ์ของคนเนี่ยอย่างไร
หรือพูดง่ายๆโจทย์ในอนาคตอีกมุมคือ
เราจะยอมรับหรือสร้างการยอมรับแต่คนต่างวัฒนธรรม
ตามความเชื่อศาสนาที่เรามีนั้นจะทำอย่างไร
นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เฉพาะหน้าเนี่ย
ความท้าทายคือทำยังไงที่จะให้
ศาสนิกที่ต่างความเชื่อ นะครับสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
เนี่ยอย่างน้อยในกรณีเอเชียตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย
เราเห็นกลุ่มอบูซายาฟกลุ่มอบูซายาฟก็ไม่ใช่กลุ่มใหม่
หรือกลุ่มของ เจ ไอ จามายะอิสลามียะเองก็ไม่ใช่กลุ่มใหม่
สิ่งที่น่าคิดคือบรรดากลุ่มเหล่านี้ในปี
จะประกาศความภักดี เหมือนกับที่เราเห็นก่อนหน้านี้หรือไม่
ก่อนหน้านี้ในความหมายก็คือการประกาศความภักดีต่อกลุ่มรัฐอิสลาม

นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มเห็นอบูซายาฟมีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางนั้น
คำถามก็คือกลุ่มติดอาวุธอื่นๆของชาวมุสลิมในภูมิภาคเนี่ย
จะไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่
ถ้าปีหน้ากลุ่มติดอาวุธเหล่านี้มีลักษณะไปในทิศทางเดียวกัน
ผมคิดว่าจะเป็นปัญหาความหนักใจสำหรับรัฐบาลในภูมิภาคอย่างหนีไม่พ้น
ปัญหาอุยเกอร์หรือปัญหาอุยกูร์ซินเจียง
ก็คงเป็นอะไรที่ต้องตามดูนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าวันนี้ทางความคิดเนี่ย
การขยายตัวอิทธิพลทางความคิดของกลุ่มรัฐอิสลามเนี่ย
ก็อาจจะมีผลที่ทำให้ชาวอุยกูร์ซินเจียงเนี่ยบางส่วน

ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลายๆประเทศมีความหนักใจต่อปัญหานี้ไม่แตกต่างกัน
ถ้าแนวโน้มไปอย่างนี้เราอาจจะเห็นทั้งสหรัฐ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
เห็นทั้งอังกฤษเห็นทั้งเยอรมันหรือเห็นชาติยุโรปอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
เข้าไปร่วมคำถามในอีกด้านหนึ่งก็คือ
แล้วชาติตะวันตกเนี่ยจะประสานหรือจะร่วมมือกับ
โจทย์ความขัดแย้งในการสนับสนุนรัฐบาลบาชาอัลอาซาด
ว่าฝ่ายตะวันตกอาจจะมีความเห็นแย้งว่า
รัฐบาลในซีเรียเนี่ยควรจะถูกเปลี่ยน
นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลตะวันตกเนี่ย
ค่อนข้างให้ความสำคัญหรือความช่วยเหลือเนี่ยกับบรรดา
กลุ่มกบฏหรือที่เป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาล
ในขณะที่รัสเซียเนี่ยกลับให้ความสัมพันธ์กับกับตัวรัฐบาลมากกว่า

พูดง่ายๆคือโจทย์สงครามกลางเมืองในซีเรียเนี่ย
มันทับซ้อนด้วยปัญหาความพยายามในการเปลี่ยนรัฐบาล
แล้วกับอีกโจทย์หนึ่งคือความพยายามในการต่อสู้กับ
กลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในซีเรียเอง
โจทย์นี้ผมคิดว่าในท้ายที่สุดเนี่ย

อาจจะต้องคุยกับรัฐบาลของรัสเซีย
นะครับเพราะว่าว่าที่จริงวันนี้เนี่ย
เข้าไปมีบทบาทโดยตรงในสงครามกลางเมืองในรัสเซีย
นะครับเพราะฉะนั้นจะถึงจุดที่ ทั้งสองฝ่ายคุยกันได้มากแค่ไหน
รวมถึงโจทย์ที่ทุกคนคาดหวังมากก็คืออยากเห็นการยุติสงครามกลางเมืองในซีเรีย
เนื่องจากปัญหาสงครามกลางเมืองในซีเรียเนี่ย
มันนำไปสู่การเพิ่มจำนวนของผู้ลี้ภัยที่ทะลักเข้าสู่ยุโรป
และในขณะเดียวกันมันก็สร้างปัญหาในด้านอื่นๆ
พูดง่ายๆก็คือมันทำให้การเมืองในภูมิภาคนั้นเนี่ย
ไม่มีเสถียรภาพกลายเป็นการเมืองที่ถูกผูกพันอยู่กับเงื่อนไขสงคราม
เพราะฉะนั้นโจทย์ของปัญหาการยุติสงครามกลางเมืองในซีเรีย
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าปีหน้าอาจจะมีแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นมากกว่า
ในช่วงปลายปีที่เราเห็นปัจจุบัน
มันก็คงมีลักษณะของการเผชิญหน้ามากขึ้น
กลุ่มรัฐอิสลามไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของอิรักหรือในพื้นที่ของซีเรียก็ตาม
นะครับแนวโน้มที่ตอบได้ง่ายก็คือการเมืองโลกเนี่ยคงไร้เสถียรภาพมากขึ้น
อย่างน้อยในภาวะที่ผ่านมาเดี๋ยวเราเห็นข้อดีอย่างหนึ่งคือ

ผมเชื่อว่าจะมีผลกระทบต่อราคาพลังงาน
โดยเฉพาะยิ่งราคาน้ำมันในเวทีโลก
นะครับเพราะฉะนั้นจุดวันนี้ สงครามตะวันออกกลาง
จึงเป็นอะไรที่ทุกฝ่ายค่อนข้างจะเฝ้ามองอยู่ด้วยความเป็นห่วง